พระรามเก้ามีมิจฉาชีพค่ะ
ทำทีเป็นว่าเดินอยู่บนฟุตปาดสักพักนึง
วิ่งลงมากลางถนนเอาตัวเองไปชนรถ
ซึ่งเรื่องนี้เราเคยเล่าให้ฟังหลากหลายครั้งแล้วนะคะ

คุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะอันนี้ได้มาจากบ้านหลังที่อยู่บริเวณใกล้ที่เกิดเหตุ
บนฟุตบาทมองซ้ายมองขวาแท็กซี่มีแท็กซี่คันนี้มาเห็นไหมเห็นไหม

จังหวะคันที่ไม่เร็วมาก

เดินลงไปกลางถนนหันไปจ้องรถ
แล้วก็วิ่งวิ่งไปจะให้รถชน

รถคันเกิดเหตุที่เขาตั้งใจจะวิ่งไปชนให้ชนเนี่ยนะคะ
คนขับเป็นผู้หญิง สติ ดีมาก เออนี่ไง
เดินลงมาแล้วเหมือนจะข้ามเหมือนจะข้ามวิ่งวิ่ง

วิ่งไปรถเบรกเอี๊ยด
กระโดด คุณเห็นไหมว่ารถหยุดก่อน

เขาวิ่งเอาร่างตัวเองไปกระแทกกับรถ

โอ้ฉันเจ็บหนักมากเลย

เนี่ยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นย่านพระรามเก้าเลย

รถมันพลุกพลาดมากใช่
ทีนี้ต้องบอกว่าน้องคนขับเป็นผู้หญิงสติดีมาก
สติดีไม่พอคุมอารมณ์ดีมากด้วย

แล้วลงไปคุยกับผู้ชายคนนั้นเลย

ใจเย็นมากเลยนะ เล่นกับใครไม่เล่น ใจเย็นมากไม่ว่าจัดให้ค่ะสั่งสอนด้วยพี่อย่าไปทำกับใครให้เขา
ร้อนอย่างนี้อีกนะ เออนี่มันคือสร้างความเดือดร้อนจริงๆอะค่ะเธอก็เลยเอาภาพจากคลิปนี้นะคะ
โพสต์ใน เฟซบุ๊ก ของเธอบอกว่าขอแชร์เตือนภัยให้กับทุกคนด้วยเหตุเกิดที่ถนนพระรามเก้าผู้ชายคนนี้กระ

จากนั้นก็นอนนิ่งแล้วลุกขึ้นมาดูดบุหรี่ต่อ

กระทำนี้ทำให้เราเดือดร้อนมาก

ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเบรกไม่ทัน

ฝากถึงญาติพี่น้องของผู้ชายคนนี้ด้วย

ขอบคุณเจ้าของบ้านที่อยู่ตรงจุดเกิดเหตุ
ให้คลิปจากกล้องวงจรปิดนี้มาด้วยนะคะ

ไปที่โรงพักหัวหมากเจ้าของท้องที่

สาเหตุที่ต้องมากระโดดให้รถชนเนี่ย

ไม่มีเงินใช้จ่ายก็เลยก่อเหตุแบบนี้

แต่ผู้เสียหายเนี่ยน้องน่ารักมากเลยนะ

ก็เลยไม่ได้นำตัวมาดำเนินคดีค่ะ

คนเอาคลิปนี้ไปถามพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ

ได้รับคำชี้แจงว่ายังไงรู้ไหม
ว่าการกระทำแบบนี้

เข้าข่ายความผิดทำให้เสียทรัพย์

แล้วถ้าเกิดรถผู้เสียหาย

ผู้ชายคนนี้ต้องได้รับโทษหนักขึ้นด้วย
ทางโรงพักหัวหมากทราบแล้วเปลี่ยน

ไม่ใช่แค่ว่าผู้เสียหายไม่ติดใจเอาความ
สังคมอะไรก็ได้แต่คุณมีหน้าที่ป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก